ทนายเดชาไม่ทนแล้วนะฮะฉุนเลย
โดนใครก็ไม่รู้ด่าเป็นขยะเปียก
กระเช้าไม่รับนะไหว้ขอโทษก็ไม่รับนะ
แกบอกไปจบที่คุกก็แล้วกัน เท่านั้น
วันนั้นวันนั้นคุณแต๊งแฮชแท็กอะไรนะ
กล้าฟ้องปะล่ะ กล้าฟ้องปะล่ะแฮชแท็กทนายขยะ
หลังจากการแถลงสรุปสำนวนคดีของทางตำรวจแล้วก็ส่งไปให้อายการเนี่ย
โอ้ยหลังจากนั้นนะเรื่องราวตามมาเพียบเลยฮะ ฮะ
หนึ่งในนั้นก็คือคุณเบิร์ตแฟนคุณตังโม
ผมยอมรับเลยนะคุณผู้ชมเมื่อวานเนี่ยเห็นคนแชร์อันนี้
คุณผู้ชมดูเขาโพสต์แบบนี้คุณเบิร์ตนะ คุณเบิร์ตที่เราเห็นกันนะว่าครับ
สุภาพไม่ค่อยให้สัมภาษณ์ แต่เขาโพสต์แบบนี้ครับ
ดูแล้วก็คงไม่ต้องอธิบายนะว่าอารมณ์เขาเป็นยังไงดูจะเก็บอารมณ์ไม่อยู่จริงๆอะน่าจะเดือดจัดเลยครับ
เราต้องเซ็นเซอร์ไว้เพราะว่าถ้าเต็มเนี่ยนะก็ถือว่าหยาบคายเลยแหละ

ชาวเน็ตหลายคนไปให้กำลังใจครับ ชาวเน็ตก็คงเชื่อว่าคุณเบิร์ตคงเหลืออดแล้วจริงๆ
ทนไม่ไหวแล้วจริงก็เลยระบายความในใจแบบนี้
ไม่ใช่แค่คุณเบิร์ตนะมีหลายคนรู้สึกเหมือนกันว่าการแถลงสรุปสำนวนคดีของทางตำรวจ
อาจจะยังไม่ตอบข้อสงสัยทั้งหมดที่สังคมสงสัยมา
อย่างอีกคนนึงครับ แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สวและอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
แต่กรรมจะตามทันการกระทำแน่นอนไม่รู้หมายถึงใครนะ
หญิงหมอยังได้เล่าเรื่องราวที่ท่านได้สนทนากับเจ้าอาวาสวัดป่าหัวดอนที่อุบล
คุณหญิงหมอเนี่ยบอกว่า ตอนท่านไปทำบุญท่านก็คุยกับเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสเล่าให้ฟังว่าเจ้าอาวาสก็เคยตกเรือเหมือนกัน
เวลาตกเรือไปแล้วเนี่ยกระแสน้ำใต้เรือมันจะไหลออก
ทำให้ตัวคนที่ตกลงไปไหลออกไปไม่โดนใบพัดเรือครับ
คุณหญิงหมอไม่เชื่อว่าคุณแตงโมจะถูกดูดเข้าหาเรือ
แล้วท่านก็ยังคล่องใจเกี่ยวกับบาดแผลรอยก้างปลาด้วย
คุณหญิงหมอบอกว่าคดีนี้ไอ้จุดตกเรือเนี่ยมันสำคัญ
เพราะวิทยาศาสตร์จะบอกได้ว่าจุดตกไม่ใช่ท้ายเรือครับ
เรื่องความสงสัยว่าคุณแตงโมตกเรือจากหัวเรือ
หรือว่าท้ายเรือเนี่ยนะฮะยังมีอีกหนึ่งคนที่หายไปสักพักแล้ว
คุณบังแจ๊กครับบังแจ๊กที่คุณราชาไฮเดอร์นะ
อยู่ต่างประเทศเนี่ยเอาคลิปนี้คุณผู้ชมมาลงไว้
บอกว่าเป็นคลิปจากต่างประเทศเป็นผู้ชายที่ตกเรือเหมือนกันเห็นไหมเห็นไหม
เนี่ยตกลงไปแล้ว ตกลงไปแล้ว
ข้างท้ายเรือเนี่ยมีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ขนาดใหญ่อยู่เลยนะ
มีใบพัดใหญ่ด้วย ปรากฏเขาไม่เป็นอะไรพี่เบิร์ดพี่ปุ้ยอะ
เขาไม่เป็นอะไรเลยแล้วก็ตกในลักษณะเดียวกับที่ตำรวจอ้างว่า
คุณตังโมตกจากท้ายเรือแล้วก็ทำให้เกิดบาดแผลขนาดใหญ่
บังแจ็คให้ข้อมูลด้วยว่าใบพัดเรือจะดูดเข้าในจังหวะที่เราใส่เกียร์ถอยไม่ใช่เดินหน้า
อันนี้ที่บังแจ๊กเอามาโพสต์ไว้นะ
โพสต์ภาพบาดแผลนี้ เป็นแผลบนต้นขาของคนคนหนึ่ง
เป็นภาพที่ตำรวจเนี่ยนำไปอธิบายในการแถลงข่าวว่า
นี่คือบาดแผลที่ถูกใบพัดเรือตัดมีลักษณะของแผลที่โค้งเว้าตรงกับบาดแผลต้นขาของคุณตังโม
ก็เลยทำให้ตำรวจสรุปข้อสันนิษฐานว่าบาดแผลที่ต้นขาคุณตังโมมันเกิดจากใบพัดเรือครับ
เหตุเนี่ยมันเกิดที่อังกฤษ ตามข่าวระบุว่าผู้หญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีกำลังเต้นรำในงานสังสรรค์ที่โรงแรม
แล้วถูกของมีคมบาดเข้าที่ขาขวาของเธอจนเกิดเป็นแผลยาวสามสิบเซนติเมตร
โดยหลังเกิดเหตุคนในงานรีบพาเธอไปรักษาที่โรงพยาบาล

ผมเดี๋ยวค้างภาพนี้ไว้ก่อนได้ไหมฮะ ครับ
คือให้เครดิตคุณอรัชพรหน่อย
เพื่อสอบถามเกี่ยวกับคดีนี้
บอกว่าเขายืนยันว่าภาพนี้เป็นภาพคดีจริงนะครับ
แต่กำลังติดต่อตำรวจเจ้าของคดีอยู่
ว่าคดีมีบทสรุปอย่างไร
แล้วผู้หญิงคนนี้โดนอะไรแผลถึงเป็นแบบนี้ ค่ะ

ว่าเขาจะตอบคุณอรัชพรมาเพิ่มเติมหรือเปล่า
นะครับขอบคุณมากครับ เดี๋ยวถ้าตอบแล้วเดี๋ยวเรารายงานต่อ